ท่านผู้ชมครับมาดูคดีที่เกิดขึ้นกับพระรูปหนึ่งนะครับ
เป็นหลวงตาซึ่งอายุท่านก็แปดสิบหกปีแล้ว
ปรากฏว่าถูกคนร้ายเข้ามาชิงทรัพย์นะฮะ
แล้วก็ทำร้ายจนท่านมรณภาพนะครับ
ทางญาติญาติเขาก็ติดใจสงสัยเรื่องคดี

เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามธันวาคมที่ผ่านมาจนถึงวันนี้
คดียังไม่คืบหน้า นะครับ อ่า ใช่ ค่ะ
ทาง ผู้ที่เป็นลูกหลานนะครับของพระรูปนี้ก็คือหลวงตาคำตา
ซึ่งท่านอายุแปดสิบหกปีแล้วนะครับ
ชาวบ้านจะเรียกว่าหลวงตาปู่
ซึ่งหลวงตาปู่เนี่ยถูกคนร้าย ทำร้ายนะครับ
จนมรณภาพอยู่ในกุฏิในวัดมะยางนะ ลูกชายของหลวงตา บอกว่าพ่อเนี่ยบวชมานานกว่ายี่สิบปี
สุขภาพไม่ค่อยแข็งแรงอายุมากนะ แต่ว่าคนร้ายเนี่ยคงเข้ามาในกุฏิเพื่อชิงทรัพย์สิน
มีการต่อสู้กันเกิดขึ้นด้วยเพราะก่อนหน้านี้พ่อเคยเล่าให้ฟังอยู่
เรื่องคนร้ายจะเข้ามาชิงทรัพย์สินแต่ว่าพ่อไม่ยอม คนร้ายก็หนีไป
แต่ครั้งนี้เนี่ยเชื่อว่าเข้ามาอีกเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดมายาง
ตำบลหนองแคร์อำเภอราศรีสลัยจังหวัดศรีสะเกดนะครับ
วันนี้ที่วัดมายางนะฮะ บรรดาญาติญาติชาวบ้านก็มาช่วยกันเก็บข้าวเก็บของภายในกุฏิ
ของพระคำตาอินทวังโสอายุแปดสิบหกปี หรือหลวงตาปู่นะครับ
หลังจากถูกคนร้ายเข้าไปทำร้ายจนมรณภาพอยู่หน้าห้องน้ำในกุฏิ
เมื่อตอนตีสามวันที่สิบสามธันวาคม
คุณพัชรวรินพัชรปภานันผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่วัดมายางนะครับ
ก็ไปพูดคุยกับผู้ที่อยู่ในพื้นที่ไปคุยกับพระลูกวัดมายาง
พระเทิดพรปิยธรรมโมอายุหกสิบสามปีนะครับ
ท่านเป็นพระที่ไปพบหลวงตาปู่นอนจมกองเลือดอยู่เป็นรูปแรกเลย
โดยเล่าย้อนเหตุการณ์ให้ฟังนะครับบอกว่าคืนวันเกิดเหตุได้ยินเสียงสุนัขเห่าตอนสักประมาณตีสี่
ก็ตื่นมาไล่สุนัข ตอนนั้นไม่ได้ยินเสียงอะไรคิดว่าเป็นสุนัขคงจะไล่กัดไก่
พอหกโมงเช้าออกไปบินทบาทแล้วกลับมาที่วัด
ไม่เห็นหลวงตาปู่ออกมากวาดลานวัดปกติต้องออกมากวาดลานวัด
ก็เลยไปเรียกที่กุฏิกลับพบว่านอนจมกองเลือดอยู่หน้าห้องน้ำ
แล้วก็ไปเรียกคนมาช่วย พร้อมกับตั้งข้อสังเกตว่าคนร้ายต้องประสงค์ต่อทรัพย์
เพราะรู้ว่าหลวงตาปู่มีเงินสดติดตัวแล้วหลวงตาปู่เคยถูกขโมยเงินมาแล้วหลายครั้ง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เพียงพระในวัดที่กลัวคนร้ายจะกลับมาก่อเหตุอีก
แต่ชาวบ้านแถวนี้ก็หวาดกลัวคนร้ายจะมาชิงทรัพย์มาทำร้ายอีก เพราะแม้แต่พระสงฆ์ยังฆ่าได้ลงคอ
นิ่งแล้วว่า เห็นเห็นเลือด พอเห็นเลือดก็นึกว่าตายสงสัยแกตายแน่ ก็เลยกลับ
เก็บไปกับตัว ลูกเต้าก็ไม่ให้
ลูกเต้าหรือใครอุปถากแกแกก็ไม่ให้อะ
แกก็จะได้เงินประกันชีวิตผู้สูงอายุ
แล้วก็ได้เงินแบบว่า ค่าพิการด้วย
เดือนหนึ่งแกก็ได้พันแปดแกก็ไม่ไม่ได้ให้ใคร
ตอนนี้ลูกญาติของหลวงตาปู่

นายวิรัติหารชัยอายุห้าสิบสามปี
เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำบลหนองแคร์ด้วยนะครับ

บอกว่าพ่อบวชพระมาสิบเจ็ดพันศาแล้ว
คนร้ายไม่น่าจะทำกันถึงขนาดนี้

อยากให้มากราบขอเข้ามาหลวงตาปู่
ครอบครัวพร้อมอโหสิกรรมให้
แต่ต้องอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีก แก่ขนาดนี้ก็ไม่น่าทำแล้ว เอาไปก็ไม่ติด
ถึงรู้ก็ไม่ติดใจนะครับ ผมผมไม่จองเวรกับใครเอามาขอคำมาครับ แล้วผม
จะมอบให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเรื่องหน้าที่ของกฎหมาย ผมจะไม่ติดใจเลยขอน้อมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ตอนนี้ถ้าท่านทำผิดไปแล้วกลับ
ใจเถอะครับบ้านเมืองจะอยู่ไม่ได้นะ ขอแค่นี้ครับขอให้พี่น้อง ทุกภาคส่วน ดูบ้านเมืองเถอะครับ
อย่าให้อย่าให้เรื่องนี้เกิดขึ้นให้มี

สังคมมันจะอยู่กันไม่ได้แล้ว นะครับ

คุณผู้ชมคะส่วนลูกสาวคนเล็กของหลวงตาปู่นะคะ
นางภูรดาหารชัยอายุสี่สิบเอ็ดปี

ก่อนหน้านี้หลวงตาปู่เคยถูกคนร้ายขโมยเงินไปแล้วนะ

ที่จำได้มีคนร้ายได้เงินไปสามพันบาทครั้งหนึ่ง
ครั้งต่อมาถูกคนร้ายขโมยเงินไปอีก เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท

ได้รับนิมนต์จากงานกระถิ่นเมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา
แต่ว่ายังไม่ได้เอาไปฝากธนาคาร

ก็ไม่ได้ตั้งใจจะพกเงินสดติดตัวอยู่ตลอดเวลา
นางพลูดาก็เลยบอกว่าเธอดูแลพ่อมาโดยตลอดนะ

โอ้โหเจอพริกป่นกระจายเกลือนห้องนอนหลวงตาปู่
คาดว่าคนร้ายน่าจะเอาพริกป่นเนี่ย
สาดใส่ตา เพื่อให้หลวงตาปูเนี่ยแสบตา อืม
เพราะปกติแล้วหลวงตาปู่ไม่ฉันเผ็ด

เพราะว่าเธอเป็นคนนำอาหารมาถวายให้ตลอด
ส่วนลูกสาวคนโตก็คือคนเสื้อลาย
นางทิพพาจันหอมก็บอกว่าไม่อยากให้คนร้ายไปก่อเหตุกับใครอีก
ทุกคนในครอบครัวเสียใจที่สุดในชีวิต
อยากให้คนร้ายกลับตัวกลับใจเถอะมอบตัวเถอะ
หนูก็หยิบขึ้นมาดูพอดีมันเป็นพริกป่น โดนที่
จมูกมันฉุนอ้าวพ่อเราไม่เคยกินพริกป่นนี่ทำไมมีใครเอาพริกป่นเข้ามา ไม่ใช่พ่อหก

พ่อไม่เคยเป็นพิษเป็นภัยกับใคร พ่อเป็นคนใจดี พ่อไม่เคยอะไรเลย
ทีนี้พี่อยากบอกถึงคนที่มาทำร้ายร่างกายของคุณพ่อ
ฝากไปถึงคุณพ่อคุณแม่เขาด้วย ถ้าเขารู้ว่า ลูกเขาทำกับหลวงพ่อจนเสียชีวิตเนี่ย
ทำร้ายร่างกายถึงขนาดนี้ก็ขอให้เขากลับจิตกลับใจใหม่เถอะ
พี่ยกโทษให้อภัยกับเขา โทษหนักจะได้เป็นเบา ไม่อยากให้ลอยนวลอยู่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดปล่อยไว้อย่างนี้บ้านเมืองนี่ อยู่ไม่ได้แล้วล่ะ อยู่ไม่ได้
หมู่บ้านมะยางเนี่ย ไม่รู้ว่าจะไปทำกับใครอีก
คนในพื้นที่ก็กลัวไงว่าเออถ้ายังลอยนวลอยู่แบบนี้
ชาวโบ้งชาวบ้านเขาก็กลัวนะขนาดกับพระวัยแปดสิบหกยังทำได้เนี่ยค่ะ
ทีนี้ถ้าวิเคราะห์จากคำบอกเล่าของพระเทิดพรและลูกสาวของหลวงตาปู่นะคะ
พฤติกรรมของคนร้ายเป็นแบบนี้เราทำเป็นภาพกราฟิกให้คุณผู้ชมเห็นนะคะ
กลางดึกสิบสามธันวาคมคนร้ายน่าจะเป็นคนในพื้นที่ค่ะ
รู้จักทางเข้าออกของวัด หมาในวัดไม่เห่าเลยด้วยซ้ำอะ
คนร้ายเข้ามาทางหน้าต่างกุฏิเพื่อค้นหาทรัพย์สิน
แต่พอหลวงตาปู่รู้สึกตัวตื่นคนร้ายกลัวว่าจะถูกจับได้
ก็เลยเอาถุงพริกป่นที่เตรียมมาสาดใส่หน้าของหลวงตาปู่
แล้วก็ใช้ของแข็งทุบที่ศีรษะ ทุบตีตามร่างกาย
เพราะว่าหลวงตาปู่ขาขวาหักนะคะแขนซ้ายมีรอยช้ำนะคะ
เชื่อว่าพอหลังจากก่อเหตุแบบนี้คนร้ายก็ค้นหาทรัพย์สินแล้วก็หลบหนีไป
ก็คดีนี้นะครับญาติญาติเนี่ยมองว่าคนร้ายก่อเหตุอุกอาจมาก
ตำรวจกับแพทย์ไปตรวจสอบชนะสูตรศพของหลวงตะปู่
พบว่ามีรอยแผลแตกคล้ายกับถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะสามแผล
มีรอยถูกของมีคมบาดที่ฝ่ามือซ้ายหนึ่งแผล มีรอยช้ำที่แขนซ้ายอีกหนึ่งแห่ง
ขาขวาท่อนล่างนี่ก็หักนะ คือลูกชายของหลวงตาปู่เนี่ยบอกว่า
พริกป่นเนี่ยกระจายเต็มพื้นนะ หลวงตาตอนถูกสาดแล้วเนี่ย คงจะเข้าห้องน้ำ
กะว่าจะเดินไปห้องน้ำเพื่อไปล้างตาที่โดนพริกป่น
แต่คนร้ายตามไปใช้ของมีคมฟันเข้าที่ศีรษะตามแขนขาจนเสียชีวิตมรณภาพอยู่หน้าห้องน้ำ ค่ะ
ก่อนหน้านี้เมื่อกลางเดือนตุลาคมเนี่ย หลวงตาปู่ได้เรียกลูกมาบอกว่าช่วงกลางดึก
ปลายเดือนตุลาคมมีคนร้ายเป็นผู้ชายวัยกลางคนผิวดำบุกเข้ามาในกุฏิพยายามจะจี้ชิงเอาเงิน
ค่ะ เนี่ยทำได้แม้กระทั่งกับพระกับเจ้านะคะ เชื่อว่ามันต้องย้อนกลับมาอีก
ลูกชายบอกเลยว่าโอ้โหหลวงตาปู่สุขภาพจริงก็ไม่ค่อยจะแข็งแรงนะ
บวชมายี่สิบกว่าปีแล้วด้วยอายุมากแล้วด้วยเวลาเดินก็หลังคล่อม
คนร้ายยังกล้ามาขโมยแล้วขโมยอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกแบบนี้
แล้วล่าสุดเนี่ย หลวงตาปู่มี เงินที่ได้รับกิจนิมนต์มาอยู่แค่ประมาณ สองพัน บาท

เพราะฉะนั้นเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยก็คงเอาเงินตรงนี้ไปนะครับ ค่ะ
ส่วนศพของหลวงตาปู่นะครับตอนนี้ญาติก็ชาปนกิจเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วนะครับ
วันนี้ก็ได้ไปเก็บอัฐิเรียบร้อยแล้วนะครับ โหดเยี่ยมจริง
ใช่ค่ะทางครอบครัวของหลวงตาปูก็เลยบอกว่าคนร้ายกลับตัวกลับใจเถอะ ครับ
มามอบตัวเถอะ มาขอขมาพร้อมยกโทษให้แล้วก็ว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมายนะคะ อืม